วันนี้เนี่ยนะครับสวเองเนี่ยก็ยกเรื่องนโยบายการแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสอง
มาเขาเรียกว่าไม่เอาคุณพิธาอยู่แล้วใช่ไหมครับ
แต่เหตุผลเนี่ยมันเป็นเหตุผลเขาเรียกว่าแต่ละบุคคลของสวใช่
แต่ถ้าเรื่องนี้มันกลายเป็นบรรทัดฐานที่ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินขึ้นมาเนี่ยนะคร
สวก็แทบก็แทบไม่ต้องจะไปอ้างอิงอะไรอีกเลย
นะครับในการไม่โหวตคุณพิธาก็บอกว่าเขาทำตามคำวินิจฉัยของศาล
คุณพิธาเพิ่งให้สัมภาษณ์วันนี้ที่เราได้ฟังเสียงกันไป
คุณพิธาบอกว่าสวไม่ควรเอาเหตุผลเรื่องการแก้ไขกฎหมายอาญามาตราหนึ่ง
มาเป็นเหตุผลในการพิจารณา ควรจะยึดระบบ ถูกฮะ
ก็คือใครได้เสียงข้างมากของสภาร่างก็โหวตเขาเป็นนายก
แต่ตอนนี้มันจะไม่ใช่ดุลพินิจส่วนตัวของสวแล้วไง
มันกำลังจะกลายเป็นคำวินิจฉัยของศาล
ถ้าสารอำนาจวินิจฉัยว่า อำนาจการอธิบายมันเยอะกว่า
ถ้าสารรับคำร้องแล้ววินิจฉัยว่า ที่คนมาร้องว่าคุณเนี่ยไปหาเสียงเรื่องนี้ ถูกฮะ
ดำเนินการเรื่องนี้เนี่ยคุณต้องเลิก อย่าอย่าว่าแต่วินิจฉัยเลย
แค่รับคำร้องเนี่ยสวท่านก็พูดได้เต็มปากแล้ว
ว่าล้มล้างการปกครอง ซึ่งเป็นข้อหาที่ร้ายแรงนะ
ผมยังเสียวแทนนะว่าจะกล้าโหวตไหมจะกล้าร่วมกันต่อหรือเปล่า
ใช่ไหมครับเพราะข้อหาตามมาตราสี่สิบเก้าเนี่ยคืออะไรล้มล้างการปกครอง
แล้วเราอย่าลืมนะครับว่าถ้าศาลท่านวินิจฉัย
สมมุติว่าเป็นผลลบต่อพรรคก้าวไกลกับคุณพิธา รับรองว่างานงอกอีกเยอะนะครับ ครับ
คดีอาญายังไม่รวมถึงพรปพรรคการเมืองเรื่องยุบพรรคใช่ไหมครับ
ต่อมาเนี่ยนะครับระยะยาวนะครับก็หมายความว่าถ้าศาลท่านวางแนวว่า
เรื่องนี้นะครับนโยบายนี้ที่หาเสียงกันเนี่ยนะครับมันขัดรัฐธรรมนูญมาตราสี่สิบ
เรื่องแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองก็เลิกพูดตลอดกาล
นะครับเพราะอะไรฮะก็ศาลท่านวางแนวแล้วใช่ไหมครับว่า
ถ้าแก้ไขกลายเป็นล้มล้างเนี่ยพรรคไหนก็คงจะไม่กล้าหยิบยกมาหาเสียงแล้ว
ใช่ไหมครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยนอกจากกฎหมายฉบับนี้แล้วเนี่ยนะครับ
ระยะที่ผมมองนะในทางรัฐศาสตร์เนี่ยนะครับมันยังมีกฎหมายฉบับอื่นนะครับ
ซึ่งพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาอยากจะเข้าไปปรับปรุงแก้ไขนะครับ
เช่นพระราชบัญญัติกฎอัยการศึกพระราชบัญญัติความมั่นคงต่างๆกระทั่งเรื่องการเกณฑ์ทหารนะครับครับ
สมมุติว่านะครับเข้าไปแตะเรื่องพวกนี้แล้วมีคนไปยื่นคำร้อง นะครับว่า
เนี่ยพระราชบัญญัติสามอันนี้นะครับไปแก้ไขปรับปรุงมันเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการล้มล้างกันอีกก็ได้นะครับ
แล้วศาลท่านบอกว่าเออไอ้สามอันเนี้ยที่พรรคก้าวไกลตั้งใจจะแก้เนี่ยมันเข้าข่ายอีกเนี่ยนะครับ
มันก็เท่ากับว่าทุกพรรคการเมืองเนี่ยนะครับการแก้ไขกฎหมายเนี่ยนะครับ
ที่จะต้องเป็นนโยบายเนี่ยมันก็น้อยลงไปเรื่อยๆนะครับอันนี้มันเป็นผลเสียระยะยาว
อ้าวผมถึงบอกไงบอกว่าแล้วเรื่องนี้นะครับถ้านับวันนะฮะคุณภาคภู

แล้วให้เวลาสิบห้าวัน ครบวันที่สิบครบสิบห้าวันวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคม

อันนี้หมายถึงที่สารนุนให้อายการสูงสุดไปตอบกลับมาภายในสิบห้าวัน
ถูกฮะถูกฮะ ก่อนโหวตนายกสองวัน ก่อนโหวตนายกสอง
ผมถึงบอกไงว่า ถ้าอายการสูงสุด
คือยังไงเขาก็ต้องตอบกันภายในสิบห้าวันอยู่แล้ว
อัยการสูงสุดตอบได้สองอย่างเท่านั้นแหละ นะครับ อ่า
หนึ่งดำเนินการนะครับซึ่งการดำเนินการเนี่ย
ผลของการดำเนินงาน คืออะไรส่งหรือว่าไม่ส่งใช่ไหมครับ
ถ้าส่งศาลก็รับลูกต่อใช่ไหมฮะ
ก็ถือว่าเป็นคำร้องซึ่งผ่านอายการสูงสุด
ก็ดำเนินการต่อไปถ้าอายการบอกว่า ไม่ส่งนะครับ
มันก็จะเกิดสิทธิ์กับผู้ร้องว่าเขาก็มีสิทธิ์จะยื่นคำร้องโดยตรงได้
ซึ่งเขายื่นแล้วเขายื่นตั้งแต่วันที่สิบหกแล้ว
เพราะฉะนั้นถ้าศาลนะครับท่านถือว่ายื่นแล้วท่านรับคำร้องปุ๊บเนี่ยนะครับ
ถ้าท่านเห็นว่าเอกสารต่างมันครบถ้วนอะไรแล้ว
รวมถึงพรรคการเมืองแปดพรรคด้วย ในวันนั้นแหละ ในวันในวันโหวต
แต่ผมถึงได้เรียนว่า แค่ศาลรับไว้พิจารณา นะครับ ครับ
เรื่องนี้เนี่ยมันก็กลายเป็นจุดอ้างอิงนะครับ
ที่ไม่ว่าใครก็ตามซึ่งอยากจะสกัดคุณพิธาเนี่ยเอาไปอ้างอิง
ได้เลย อาจารย์วิชิตมองว่ายังไง คือมันกลับกลายว่า ความเคลื่อนไหวตรง
เนี่ยมันกลายเป็นข้อมูลใหม่สำหรับวุฒิสมาชิก วุฒิสมาชิกจะเอา
ตรงนี้นอกจากหุ้นไอทีวีที่ตอนแรกเหมือนจะแรงแล้วก็เบาลง
ไปแล้วกลายเป็นข้อมูลใหม่สำหรับที่วุฒิสมาชิกใช้เป็นประเด็นอ้าง
แล้วก็มันมีผลอย่างมากนะครับถ้าอย่างที่อาจารย์ธนพรท่านพูดว่า
ถ้าศาลรับเนี่ยแม้ว่ามันจะมีระยะเวลาการพิจารณาต่างๆแต่
แน่นอนว่าข้ออ้างที่จะนำไปสู่การยื้อหรือการดึงเชง
ที่จะได้เสียงไม่ครบ สามร้อยเจ็ดสิบหก ของคุณพิธาและพรรคก้าวไกลเนี่ยจะ
ลำบากมาก ยกเว้นว่าถ้าสมมตินะวันที่ สิบเอ็ด ผลออกมารับเนี่ย ก้าว
ไกลยอมหมายถึงว่าปรับแท็กติกเพื่อไม่ให้เสียหน้าสมมตินะครับว่า
พรรคเพื่อไทยเนี่ยผมก็อยากรู้ว่า

เป็นพรรคเพื่อไทยเนี่ยคุณจะมีข้ออ้างอย่างอื่นที่จะไม่เอาอีกหรือไม่

คุณจะยังโหวตให้ซีกนี้เขาอยู่ไหม

ผมยังคิดว่าอย่างน้อยเนี่ยพรรคก้าวไกลคงต้องพยายามจะลองทุกอย่าง
ว่าเสียงคุณพิธาถึงไหมไปต่อถึงจริงหรือเปล่า

วันที่โหวตนายกรัฐมนตรีแต่ถ้าได้ก็จบ
แล้วสมมุติว่าก็ไปรอระยะเวลาถึงในอนาคตว่า
คุณสมบัติจะพ้นจะเป็นนายกเพียงกี่วันหรือกี่เดือน
อันนี้เราไม่รู้อันนั้นหมายถึงว่าการสู้แบบสุดซอยของพรรคก้าวไกล
แต่ถ้าสมมุติว่ามองแล้วว่ารู้สึกว่าจะรักษาเหลี่ยมทางการเมืองนะครับ
อย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่เนี่ยเปลี่ยนกลยุทธ์เนี่ยเพื่ออย่างน้อยว่า
ดูท่าทีของสวที่ที่ผ่านมาว่ากลายเป็นอุปสรรคของเสียงสนับสนุนเนี่ย
ดูท่าทีซิว่าก่อนหน้านี้บอกว่าไม่เอาก้าวไกลนะ

คนบุคคลเหล่านี้ที่เคยบอกว่าจะสนับสนุนเพื่อไทยเนี่ย

คือเรื่องคำวินิจฉัยเนี่ยนะครับที่ผมบอกว่าแค่รับเนี่ยมันก็มีผลแล้ว
ที่ พร้อมจะมาสนับสนุน
ก่อนที่จะมีเรื่องนี้นะครับก็มีสวกลุ่มหนึ่งเนี่ย
พร้อมที่จะสนับสนุนนะครับพรรคก้าวไกลใช่ไหมครับ
แต่พอมันเป็นคำวินิจฉัยหรืออะไรกันขึ้นมาเนี่ยนะครับ
โอกาสที่จะต้องไปเล่นอีกเกมเนี่ยก็คือต้องเปลี่ยนใจอะมา

แต่มันยังไม่มีคำวินิจฉัยอะไรเลยอาจารย์ก็ มันมีข้ออ้างได้ไงฮะ
เพราะเราอย่าลืม ว่า มาตราสี่สิบเก้าเนี่ยคุณ ภาคภูมิมันไม่ใช่เรื่องคุณสมบัติส่วนตัวนะ ถือว่ายัง คลุมเครืออย่างเงี้ยเหรอ ครับ
มาตราสี่สิบเก้านี่คือล้มล้างการปกครอง
คือ พลังอำนาจในการในการแหมต้องใช้คำนี้นะอาจารย์โอมนะ ล้มล้างการปกครอง
พลังทำนาจในการทำลายล้างเนี่ยมันเทียบกันไม่ได้เลยนะ

คนละเรื่องนะ คุณกำลังถูกกล่าวหาว่าล้มล้างการปกครองอะ
กล่าวหาว่าคุณคุณสมบัติไม่ครบเนี่ย มันคนละ เรื่องนะ ถูกครับ แล้วงานงอกตามมาเนี่ยก็คนละม้วนด้วย ครับ ไปถือครองหุ้นสื่อ อะ การขยายผลเยอะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมิ
นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่
ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ